งูเข้าบ้านกับคุณ งูอะไรเนี่ย ตัวใหญ่มากเลยอะ
มาให้โชคป่ะเนี่ย โอ้โห เป็นประวัติศาสตร์เลย

อุ้ย งูเข้าบ้านเห็นไหมนั่น นู่นนู่นนู่น

ซูมก่อน วิดีโอก็อยากถ่าย นี่นี่หัวอยู่นี่
นี่นี่นี่นี่เอาลูกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
ไหนล่ะ ไม่ยอมลง โอ้ยที่ไอ้ อ้าวนั่นน่ะ นั่นน่ะลุง ลุง
จับงูกับลุงยามค่ะทุกคน ทุกคน ทุกคนอ้ายได้แล้ว
ได้แล้ว ได้แล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาค่อยค่อยค่อยๆมาจะเอาไปปล่อยจะเอาไปปล่อย
ตัวใหญ่มาก เฮ้ยตัวใหญ่มาก มามามามามามา
ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะ ตัวใหญ่มาก นี่นะคะ ทุกคนงูเข้าบ้านค่ะ
งูอะไรงูงูฉลามใช่ไหมลุงงูอะไรนะงูหลาม
งูหลามค่ะทุกคนตัวใหญ่มาก นี่ครั้งแรกเลยที่มีปกติจะเป็นตัวเล็กค่ะ
นี่เป็นตัวใหญ่ จับสองคนกับลุงยามค่ะทุกคนคิดดูแล้วกัน
มันเข้าบ้านมันตัวใหญ่มากไม่รู้มันมากินอะไร หน้าฝนไม่รู้มาไง
ไม่เคยเข้าบ้านหนูเลยนะ ไม่เคยมีงูใหญ่เข้าบ้านขนาดนี้เลย
ครั้งแรกค่ะทุกคนค่ะ กลัวก็กลัวนะคะ อยากถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูก็อยากถ่าย
เขาเรียกงูหลามใช่ไหม ช่วงนี้ฝนตก ฝนตก ลุงยามก็เก่งเก่ง
ดูดูชัวลุงยอม ดู นี่นะคะ ตัวใหญ่มาก จับได้แล้ว
ตัวใหญ่มากค่ะ เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะ โอ้ยทีแรกอยู่หน้าห้องลูกสาวค่ะ
ไม่เจออยู่ตรงเนี้ยเกือบเป็นลม อืม ดีนะเขาไม่ทำร้ายใช่ไหม
งูหลามนี่ไม่ทำร้ายเนาะ ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนนะนี่นี่นี่นี่นี่
นี่สายฝนตกมันมาไงไม่รู้ เออใช่ ตัวใหญ่มาก มันหรือว่าเป็นบริวารของปู่ฮะ
เป็นพยานของปู่พญานาคบอ ไปนู่นนะ งู หลามนะไม่
เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวไปปล่อยแล้วเดี๋ยวไปปล่อยแล้วไม่เอาไปทำอะไรหรอก แค่นี้อะ
นี่นะคะ ลุงยามกำลังจะจับใส่ถุงนะคะ เพื่อเอาไปปล่อยค่ะ
เอาเขาไปปล่อยค่ะ ลุงก็เก่งเก่งจับคนเดียว
ไหวไหมลุงไหวไหม เออลากไปสิลุงจะลากไปลุงก็ลากไปไหวไหม เอา ลากไปเลยดีมั้งนี่
เออให้ลุงลุงที่แรกจะใส่ในถุงนี้นะคะไม่ไม่สามารถค่ะ
เจ็บคะเขาจะเจ็บไหมอะ เออไม่เจ็บเนาะไปไปไป ไม่เจ็บ
เอาเอาไปปล่อยที่ไหนอะ อุ้ย เอาไปปล่อยครับป้อมยามเด้อ โอ้ย
ไปซะลูกไปซะ อืม ให้ลุงยามเอาไปเอาไปปล่อยแถวนู่นละค่ะ
มันมีส่วนหน้าป้อมยามเด้ เอาขึ้นรถด้วยเหรอ มันไม่เจ็บเหรอ
เจ็บไหมลุง ไม่เจ็บเด้อ